เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา

คล้ายว่าจะเป็นลูกค้าของร้านแว่นแห่งหนึ่ง

จนกระทั่งพบว่าญาติของเจ้าของร้านเนี่ย
ซึ่งเป็นผู้หญิงนะเฝ้าร้านอยู่คนเดียว

แทงคอผู้หญิงคนนั้นจนเสียชีวิต

แล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถ
จับภาพไว้ได้เป็นชายต้องสงสัย

กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้อย่างชัดเจน
และอยู่ระหว่างเร่งล่าตัวมาสอบสวนครับ

ก็คือนางสุจินดาสิงหอนโอราริส

ริมถนนสายบีภายในชุมชนการเคหะเมืองใหม่

ซึ่งถูกแทงเข้าที่บริเวณลำคอสองแผล

ชิงเอาทรัพย์สินซึ่งเป็นสร้อยคอทองคำ

แหวนทองคำและเงินสดจำนวนหนึ่งไป

หมกไว้ในมุมอับสายตาภายในร้าน
แล้วก็หลบหนีออกจากจุดเกิดเหตุไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ

เดินวนเวียนอยู่หน้าร้านคิดว่าเป็นลูกค้า

มีคนขายมีเจ้าของร้านอยู่
มีตั้งหลายคนทำไมไม่เห็นเข้ามาสักที

อยู่ในร้านคนเดียวหลังจากเจ้าของร้าน

ก็คือมาดูลาดราวก่อน มาดูลาดราวก่อนนะครับ

คือภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านค้าแห่งหนึ่ง

เป็นชายไทยอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
สูงประมาณ๑๗๐๑๗๕เซนติเมตร
ผิวดำแดงไว้ผมรองทรง

ลักษณะมีรอยขาดเหนือเข่าทั้งสองข้าง

สะพายกระเป๋าลายพรางสีน้ำตาลแบบคาดไหล่

โดยวงจรปิดสามารถจับภาพขณะเดินออกมา

ก่อนจะเดินย้อนสอนกลับมาสวนมุมกล้อง

แล้วก็เปลี่ยนเส้นทางเข้าซอยเทศบาลหนึ่งทันทีนะครับ

ก็สามารถจับภาพไว้ได้อย่างชัดเจนเหมือนกัน
ขณะที่ชาวบ้านและพยานเปิดเผยนะครับว่า

เดินวนไปเวียนมาบริเวณที่เกิดเหตุ
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณเก้าโมงเช้าแล้วคุณ

เดินแถวนั้นตั้งแต่เก้าโมงเช้า
และก็ไม่มีใครเคยเห็นชายคนนี้มาก่อนเลย
ไม่น่าจะใช่คนในพื้นที่บอกแบบนี้
ด้านพลตำรวจตรีธรรมนูลไตรทิพยพงศ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ

เดินทางลงพื้นที่ตรวจในที่เกิดเหตุ

เพื่อสั่งการจัดทีมไล่ล่าตัวคนร้ายครับ
ประเด็นของการลงมือฆ่าเนี่ยคาดว่าชิงทรัพย์หรือเรื่องส่วนตัวเรื่องขัดแย้ง เกี่ยวกับทรัพย์ครับ
ก็กำลังเช็คกันโดยละเอียดก็น่าจะมาจากเรื่องทรัพย์สินนะครับ ตอนนี้พบกล้องวงจรปิดจุดใดที่จับภาพคนร้ายไปได้บ้างครับ ก็ตามเส้นทางต่างๆเส้นทางจากจุดเกิดเหตุจนถึงหน้าศูนย์การค้าครับ คาดว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติคนไทย
พยานตอนนี้ยืนยันว่าจากการสอบพยานบุคคล มีพยานนี่ให้การยืนยันชัดเจนว่าพูดไทย
ผู้การจังหวัดบอกนะครับว่าขณะนี้ได้แบ่งชุดทำงานทั้งหมด สาม ทีมนะ

เพื่อหาข้อมูลหลักฐานต่างที่เกี่ยวข้อง
มั่นใจครับว่าจะปิดคดีได้ในเร็วนี้
เพราะว่าน่าจะได้ตัวในไม่ช้านี้แล้วนะครับ